ก็ตามไปดูต่อที่ที่มันเห็งกันบ้างนะคะนึกถึงที่เห็ง
อาบน้ำก่อนเถอะ ยังมีอีกที่หนึ่งที่จะให้คุณได้อาบบุญ
ที่นี่จะพาไปชี้เป้าความเห็งความปังกันที่วัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงคราม
จะเห็งจะปู๊จะปังแค่ไหนติดตามในช่วง พิกัด เฮง พิกัดเฮง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งนะคะที่มีตำนานเกี่ยวข้องกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำแม่กรองค่ะ
นั่นก็คือหลวงพ่อคงแห่งวัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อเรามาถึงวัดบางกระพร้อมแห่งนี้ค่ะ
ก็ต้องมากราบหลวงพ่อคงนะคะซึ่งรูปหล่อหลวงพ่อคงค่ะ
ที่วัดนี้ก็จะมีหลายจุดด้วยกันเลยนะคะแต่จุดที่จะแนะนำเลยค่ะ
ก็คือที่นี่เลยนะคะวิหารหลวงพ่อคงค่ะเดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปไหว้หลวงพ่อคงกันเลยนะคะ
นามัศกาลพระคุณเจ้าค่ะได้ยินว่ารูปหล่อหลวงพระคงรูปนี้นี่คือเป็นรูปแรกเลยใช่ไหมคะ

อยากจะทราบนิดนึงค่ะว่าหลวงพ่อคงเนี่ยท่านมีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ
หลวงพ่อคงนี่เป็นคนเกิดที่ตำบลเหมืองใหม่

แล้วก็พอมาที่นี่แล้วก็ไม่ได้เรียนนะ
ก็ส่วนใหญ่จะมาเป็นเรื่องก่อสร้างศิลปวิทยาหลายๆแขนง

แล้วในอุโบสถหลวงพ่อกรมปั้นหมด

หนังเหนียวอะไรเนี่ยนะคนหนึ่งก็ไปถูกโจรป้น

แต่อันนี้มันไม่รู้อะพอตื่นขึ้นมา

องค์นี้ก็จะคอยดูแลปรากฏว่าพระที่ไปทุดงนี่
ตบตบพื้นเนี่ย ทางพวกสัตว์ทั้งหลายก็หลบไป
แล้วในเรื่องของวัตถุมงคลนะคะที่หลวงพ่อคงท่านได้มีการปลูกเสก
นี่ยังมีตกทอดมาถึงทุกวันนี้ไหมคะ อยู่กับเศรษฐีหมด
อยู่กับชาวบ้านนี่น้อยมากแต่ว่าไม่มีใครให้มาดู
น่าไม่ไว้ใจจริงๆไม่ให้ดู เพราะว่าเป็นของล้ำค่าเลยนะคะ
มันรับข้าวมา เป็นล้าน ค่ะ ปกติอะค่ะคนที่เขามาไหว้หลวงพ่อคงอะค่ะ
เขามาขอพรเรื่องอะไรกันนะคะเนี่ย ขอหวยเลย ส่วนใหญ่ขอหวย
ขอเกี่ยวกับเรื่องของโชค ลาภเงิน ทองอะไรอย่างคอ หวยคอ
ใช่ไหมคะ เงินโชคลาภเงินทองอะไรอย่างเงี้ย
เขานิยมเอาอะไรมาถวายกันนะคะ
เขาบนอะไรอะถ้าบนอะไรบนหัวหมูก็ต้องหัวหมูมาถวาย
อ่าแล้วข้างหน้าสังเกตเห็นว่ามีช้างด้วย
จริงแล้วเยอะกว่านี้ แล้วเก็บไปเยอะ
แสดงว่าคนมาขอแล้วได้จริงๆนะคะ ได้
แบบมีคนมาถวายนะคะค่ะ
กราบหลวงพ่อคงแล้วนะคะก็ต้องมากราบหลวงพ่อดำค่ะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่หลวงพ่อคงท่านปั้นมากับมือเลยนะคะ
หลวงพ่อดำนี่จริง ๆ แล้วจุดประสงค์ก็คือจะเป็นพระประธานในอุโบสถ ค่ะ
แต่ว่าพอปั้นแล้วอุโบสถเสร็จแล้วเข้าไม่ได้

หลวงพ่อดำใช่ไหม
เหมือนก็ได้พรไปจากหลวงพ่อคงด้วย
บางคนได้สิ่งที่ปรารถนากลับมาใหม่กลับมากราบใหม่มาขอพรใหม่ค่ะ

ก็คือที่นี่นะคะวิหารลอยพระพุทธบาทค่ะ
แต่เอ๊ะในรอยพระพุทธบาทนี้เป็นชั้นค่ะ
รอยพระพุทธบาทที่เป็นชั้นๆนี่คือเขาต้องการจะให้รู้ว่า
พระพุทธเจ้าไปเหยียบตรงนี้สี่องค์
องค์แรกก็คือกุกูสันโธพระพุทธเจ้า

แล้วก็ตรงนี้รอยล่างสุดเนี่ยจะเป็นไม้สักฝังมุก

เห็นว่าเป็นงานศิลปะโบราณเลยใช่ไหมคะ?
ก็คนที่สร้างเนี่ยสมัยก่อนอายุทยา
หลังจากที่อยุธยาแตกและแตกแล้ว

ตอนนั้นยังมีรบกันที่ค่ายบางกุ้ง
ข้าศึกก็มาประชาชนชาวบ้านก็อธิษฐานบอกว่า
ถ้าหากว่าข้าศึกไม่เห็นจะสร้างวัดตรงนี้
ข้าศึกผ่านไปโดยไม่เห็น

แล้วก็สีนี่ก็คงเดิมหมดเลย

แต่ว่าเพชรบุรียังต้องมาดูที่นี่
เพราะว่าเพชรบุรีสภาพอย่างนี้ไม่มีแล้ว

ที่วัดนี้นะคะนอกจากจะมีองค์หลวงพ่อคงแล้วค่ะ
ยังมีนี่ค่ะหัวใจของหลวงพ่อคงนะคะ
เจตนาก็คือคนเราต้องมีหัวใจใช่ไหม

ทางคณะกรรมการก็คิดว่าพอสร้างเสร็จแล้วนะ

ฉะนั้นใครที่จะมาปิดทองมาอะไรก็มีโอกาสช่วงนี้

นึกไม่ออกเลยค่ะว่าหลวงพ่อคงองค์ใหญ่

เดี๋ยวต้องตามหมอไก่กับพระคุณเจ้าไปนะคะ
และนี่นะคะก็คือรูปหล่อหลวงพ่อคงค่ะ

หลวงพ่อคงเนี่ยปารบสร้างมาตอนแรกเนี่ย

เพราะว่าต้องการจะให้ดูทิวทัศน์ของแม่น้ำไปด้วย
ใครที่ร่องเรือมาจะได้เห็นหลวงพ่อคงด้วย
พอสร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง

เรียกว่าถ้ามาที่วัดบางกระพร้อมแห่งนี้นี่
ห้ามพลาดมาจุดนี้เด็ดขาดเลยนะคะ
ห้ามพลาดเลยมาเที่ยวชมได้ตลอด
พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบหลวงพ่อคงค่ะ
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ส่วนข้างหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ